ที่บ้านเนี่ยก็ไม่เอาแล้วนะคะเพราะว่าไม่ทำงาน

ขนาดพี่ชาย ใช่มีเมียเป็นนางเอกระดับซุปตา ไฮโซคนนี้มีพี่ชายด้วย
ยิ่งตอนนี้มีบัตรเครดิตเพียงทั้งเปิดโรงแรมพาที่

เพื่อนบ่นว่าถ้ายังไม่จ่ายต้องเรียกตำรวจมาจับนะคะ
แล้วหลายคนก็ฝากถึงพ่อไฮโซหน้าหยกให้รีบ

มิฉะนั้นก็จะรวบตึงกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ

ดิฉันก็เดาได้หลายคนอยู่นะ
แต่ไม่กล้าพูดชื่อกลัวต้องไปสอนอ
แต่ว่าก็จ่ายหนี้เขาซะละกัน